ไปดูคนคนนี้หน่อยค่ะ ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง จ้องมองนาฬิกาจะเป็นเวลาครับ ครับ
เคอร์ฟิวเขาก็ไม่สนค่ะ ยังคงออกปฏิบัติหน้าที่ช่างสอย เดี๋ยวไปดูกันว่าสอยอะไรค่ะ ทำไมฮะ ครับ
นี่เสียงฟ้าร้องนะ แล้วก็เป็นฟ้าแลบแป๊บๆมาแต่ในวงสีแดงๆนั่นนะคะ
เขาปฏิบัติหน้าที่เป็นช่างสอยสอยที่ว่าสอยไปที่ราวตากชุดชั้นใน
สอยไปแบบยกพวงเลยจ้ะเนี่ยฝนก็ยังตกลงมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดที่ทาวน์โฮมแห่งหนึ่งเนี่ยจับเอาไว้ได้
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุอยู่หลังวัดเกาะตะโนดที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์คุณผู้ชม
ตีหนึ่งของวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา

ว่าผ่อนคลายมาตรการต่างแล้วเคอร์ฟิลล์ก็จะออกได้
ไม่ใช่ยังเคอร์ฟิลล์ให้อยู่ในเคหาสถานสี่ทุ่ม

แต่ผู้ชายคนนี้เขามาเดินแบบไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนอะไรเลยนะคะ
พาทีมข่าวไปดูเลยว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุตรงไหน

ผมเนี่ยนะเห็นว่าคืนนั้นฝนมันตกลงมา
ผมก็นึกได้ไงว่าเออหน้าบ้านนี่
ผมตากผ้าเอาไว้เลยรีบออกมาเก็บผ้า
นี่ขณะผมออกมานะยืนเกาหัวงงอยู่ว่า
เอ้าเสื้อผมชุดชั้นในเมียผมของลูกสาวผม
ตากไว้เนี่ยมันหายไปทั้งพวงเลยมันไปไหน

เดินวนดูรอบก็ยังไม่เจอ
ทีนี้เลยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดก็เลยอ๋อเลยอ๋อ
ผู้ชายคนนี้นี่เองสูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนเนี่ยนะคะ
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขายาวสีดำ
แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปเดินมาจากถนน
เลี้ยวเข้ามาข้างบ้านแล้วก็ก่อเหตุ

มันมามาทราบตอนไหนที่ว่าหาย
ก็สักพักหนึ่งฮะ
เขาเอาไปสักประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผมลงมา

เพิ่งตากเสร็จกลัวว่าลมพัดแรง
กลัวเสื้อผ้าจะเปียกลงมาดูทีหาย
ทีนี้พอมีคนมาสอยไปแล้วเนี่ยพี่จะทำยังไงต่อ
เดี๋ยวจะไปแจ้งความที่โรงพักจะให้ตำรวจเร่งติดตามเจ้าโจรคนนี้

แล้วยิ่งช่วงนี้ยังเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์อยู่

แต่ทำไมคนร้ายเขาไม่กลัวกฎหมายเลย
ถ้าเกิดยังปล่อยไปผมไม่ทำอะไรเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยจะไปก่อเหตุกับบ้านหลังอื่นอีกหรือเปล่านะคะ